งดการรวมตัวกันของฝูงชนป้องกันการระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
ล่าสุดครับสโมสรในศึกโตโยต้าไทยลีกได้ตัดสินใจงดการฝึกซ้อม
อย่างเช่นการท่าเรือเอฟซีและเมืองทองยูไนเต็ด
ซึ่งเป็นสองสโมสรในเขตกรุงเทพปริมณฑล
และได้รับผลกระทบโดยตรงซึ่งทีมสตาร์ฟโค้ชก็แก้ปัญหานะครับ
ด้วยการให้ตารางฟิตเน็ตกับนักเตะและติวเข้มผ่านทางออนไลน์แทน
พร้อมสั่งห้ามออกไปอยู่ในที่ที่มีคนหมู่มากนะครับ
ส่วนสโมสรในต่างจังหวัดอย่างราชบุรีเอฟซีตรัสเอฟซีและสมุทรปราการซิตี้
ยังคงซ้อมตามปกติแต่ก็ได้ปรับรูปแบบให้อยู่ห่างกันมากที่สุด
และลดการรวมตัวกันรวมทั้งห้ามผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมาชมการฝึกซ้อมนะครับ
ผลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
หากต้องเลื่อนโปรแกรมออกไปอีกก็คือการยกเลิกฟุตบอลถ้วยลีกครับเป็นลำดับแรก
ช่วงปลายปีว่าอาจจะให้ทีมระดับเยาวชนไปแข่งขันแทนครับ